ทำความคืบหน้าคดีฆ่ายกครัวห้าศพที่จังหวัดตากหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้ก็ตามความคืบหน้ากันมาสองวันแล้วนะ นะครับใช่ค่ะ
ฆาตกรรมยกครัวชาวมงห้าศพนะครับแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ที่ไร่มันสำปะหลังในบ้านปางสังกษีตำบลเชียงทอง
อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะฮะ พ่อกับแม่แล้วก็ลูกอีกสามคน ค่ะ
อายุแค่สิบกว่าขวบอะสองคนอะ เจ็ดขวบคนนึงเก้าขวบคนนึงอีกคนนึงสามเดือนค่ะ
โอ้ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ คือทางตำรวจเนี่ยได้สอบปากคำญาตินะ
บุคคลใกล้ชิดชาวบ้านในพื้นที่ผู้เกี่ยวข้องต่างไปยี่สิบกว่าปากแล้วนะครับ
เพื่อหาเบาะแสของคนร้าย รวมทั้งน้องชายของผู้ตายนะฮะ
ซึ่งก็เป็นสามีเก่าของฝั่งภรรยาที่เสียชีวิตพร้อมกับสามีนะครับอ่า
ที่ชื่อนายนพดลนะครับสามีคนที่สองของนางสาวเจี๊ยะผู้ตาย
เขามีลูกด้วยกันสองคนนะครับแล้วนายนพดลก็เป็นน้องชายของนายเช่า
ที่เป็นสามีใหม่แล้วก็เสียชีวิตพร้อมกับนางสาวเจี๊ยะนะฮะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องนะครับ
และมองว่าพี่ชายน่าจะถูกแรงงานชาวเมียนมาร์เนี่ยฆ่าทิ้งเกี่ยวกับเรื่องการเบิกเงินค่าจ้างไม่ได้มากกว่า
นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ลูกเจ็ดขวบเก้าขวบ สามเดือนนะฮะ
ห้าศพนะฮะแต่มีศพของฝ่ายของนายเชาที่เป็นพ่อเป็นสามีเนี่ย
จะถูกยิงด้วยแล้วก็ถูกแยกมาทิ้งแถวลำห้วยนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้ผู้ใหญ่บ้านปางสังกษีนำตัวนายอาโปที่เป็นลูกจ้างในไร่ของผู้ตายนะครับ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าแรงงานคนนี้เคยเป็นหนึ่งในคนงานของผู้ตาย

คาดว่าอาจจะรู้เห็นเหตุการณ์ก็ได้
เพราะหลังเกิดเหตุเนี่ยหนีไปอยู่ในป่าไผ่
ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
จากเดิมเนี่ยสันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะพากันหลบหนีข้ามแดนไปฝั่งประเทศ
ตัวเองแล้วที่เมียนมา ขับรถกระบะหนีแล้วรถกระบะน้ำมันหมด ค่ะ
ก็ทิ้งรถเอาไว้แล้วก็เดินข้ามแดนไป
แต่นี่ยังมีอยู่หนึ่งคนนะฮะผู้ใหญ่บ้านไปเจอนะครับ
หลังจากการสอบปากคำกันทีมข่าวของเราได้คุยกับ
นายอาโปนะครับผ่านล่ามนะครับ
เขาบอกเขามีหน้าที่ตัดย่าดูแลสวนพริกขี้หนู
อยู่ที่บริเวณที่พักให้กับทางฝั่งของครอบครัวผู้ตาย
ส่วนเพื่อนอีกสามคนที่หลบหนีไปเนี่ย
ก่อนหน้านี้จะอาศัยอยู่กระท่อมลึกเข้าไปจากจุดที่เกิดเหตุไปอีก
ครั้งสุดท้ายที่เขาได้เจอกับในเช้านะฮะ
ก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยคือเจอเมื่อห้าหกวันก่อน
ในเช้าเอาข้าวสารอาหารแห้งเอาปลาร้าเนี่ยมาให้เขา
แล้วก็เข้าไปดูไร่จากนั้นในเช้าและครอบครัว
ไม่ได้กลับออกมาอีกเลยซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอก
ก็เขาก็ดูแลสวนพริกขี้หนูอยู่ตรงนี้เขาก็นอนค้างของเขาอยู่ที่ไร่
เขาไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับห้าคนในครอบครัวนี้
เนื่องจากตั้งแต่วันนั้นที่นายเช้าเอาข้าวสารเอาอาหารแห้งอะไรมาให้เขาเนี่ย

เป็นคนไปบอก ชาวบ้านคนไทยแล้วก็เพื่อนชาวแรงงานเมียนมาด้วย
ที่ทำงานให้กับนายจ้างคนอื่นนะว่าให้มาช่วยกันไปหาดูหน่อยว่าเออครอบครัวนี้เขาเข้าไปแล้วทำไมไม่ออกมา
ก็เริ่มออกตามหากันแต่ก็ไม่เจอ จนกระทั่งรุ่งเช้าอีกวันก็คือวันที่เป็นข่าวอะนะฮะ ถึงไปพบว่าครอบครัวของนายเชาเนี่ย
กลายเป็นศพหมดแล้ว ส่วนประเด็นเรื่องติดค้างค่าจ้าง ตัวนายอาโปบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้ว่านายเชาเนี่ย
จ่ายเงินค่าจ้างให้กับแรงงานชาวเมียนมาอีกสามคนที่เป็นเพื่อนของเขาเนี่ยตรงเวลาหรือเปล่า
หรือว่ารอบล่าสุดอาจจะยังไม่ได้จ่าย เพราะว่ายังขนของไม่ได้เมื่อเอาผลผลิตไปขายไม่ได้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เงิน
เราได้คุยกับแรงงานชาวเมียนมาอีกคนนึงนะครับชื่อในโชว์นะครับก็ผ่านล่ามเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าเขารู้จักกับแรงงานชาวเมียนมาที่หลบหนีสามคนนะฮะชื่อว่าในมวยอายุสี่สิบปีนะ
แล้วก็มีในโตอายุยี่สิบปีกับในเกาอายุยี่สิบสามปีในโตนี่เป็นลูกชายของในมวยส่วนในเกาเนี่ยเป็นลูกเขยของในมวยนะฮะ
นี่สามคนนี้นะครับที่หนีไปแล้วก็ต้องสงสัยอยู่นะครับ ในโชว์บอกว่าเคยเห็นทั้งสามคนมีปากเสียงกับในเชาเมื่อเดือนก่อน
และครั้งสุดท้ายที่เห็นทั้งสามคนนี้ ก็คือตอนขับรถอีแตนสีเขียวออกจากพื้นที่ป่าเขาแถวนี้ไป
รถอีแตนนะฮะไม่ใช่กระบะผมก็ไปพูดผิดเป็นกระบะค่ะนะฮะนี่นะครับโดยคนที่ขับรถอีแตนไปเนี่ยคือในเก่า
นี่คันนี้นะฮะ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไร เพราะนานๆทีเนี่ยทั้ง
คนนี้เขาก็จะขับรถอีแตนเนี่ยไปซื้อของอะไรบ้างอยู่แล้ว เราก็ได้คุยกับคู่เขยของ
ในเช้านะฮะชื่อนายชนลวิทย์แทร่ย่าง ให้ข้อมูลว่าในส่วนของแรงงานชาวเมียนมาเนี่ย
ครับที่ผ่านมาในเช้าเนี่ยเขามีลูกจ้างชาวเมียนมาอยู่สี่คน หลังจากเกิดเหตุถูก
ฆ่ายกครัวห้าศพ สี่คนนี้เนี่ยหนีไปสามคน เหลืออยู่คนเดียว ก็คือคนที่ไปให้ปากคำ
กับตำรวจวันนี้คือนายอาโป ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับอีกสามคน
ที่หายตัวไป ทางนายชนลวิทย์บอกว่ารู้จักแค่คนเดียวนะครับคือในเก่าเพราะเป็นลูก
น้องคนแรก และทำงานอยู่กับนายเชาที่เสียชีวิต นานที่สุด นอกจากนี้แรงงานกลุ่มที่
หนีไป พฤติกรรมปกติชอบพกมีดติดตัวตลอดเวลาเวลาเข้าไร่ ซึ่งที่ผ่านมาในเช้าเนี่ย
จะไว้ใจในเกามากนะฮะ รถอีแตนเนี่ยเขาจะให้ในเกาเนี่ยขับได้แค่คนเดียว
จำได้คนเดียวคือเกา คนกลุ่มนี้เขาใช้มีดไหมเขาใช้มีดเก่งนะมีดติดตัวตลอด เห็นเขาพบอยู่ เขามีพกพกมีดอยู่ ก็เจอจำได้ ครับ เจอจำได้ครับจำได้เลย นายชลวิทย์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะครับบอกว่า
ปกติในเช้าเขาจะมีปืนนะฮะเป็นปืนเก้ามอมอเขาก็
จะพกปืนติดตัวนะครับแล้วก็มีเงินสดติดตัวด้วย
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุที่เจอศพ ทั้งปืนกับเงินสดหายไป
ส่วนประเด็นเรื่องการจ่ายค่าแรงให้กับลูกน้องนะครับ
แบบไหนยังไงติดค้างกันหรือเปล่า
นายชลวิทย์บอกว่าที่ผ่านมาเขาจะมีข้อตกลงกันว่า
ลูกจ้างเนี่ยต้องช่วยทำไร่มันสำปะหลังจนขุดขึ้นมานะ
เก็บผลผลิตจนเสร็จ แล้วถึงจะได้ค่าจ้างซึ่งตอนนี้
มันยังไม่ได้ขุดมัน ก็เลยยังไม่มีการจ่ายเงินค่าจ้างกัน
จากคำให้การของทั้งยี่สิบปากนะฮะพยานแวดล้อมบุคคลต่าง
ตำรวจได้สอบปากคำไป ทำให้ตำรวจตอนนี้พุ่งประเด็นสังหารโหดไปที่
ที่ทำงานในไร่ให้กับนายเช่านะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินค่าจ้าง
ซึ่งอาจเกิดความโกรธแค้นกันหลังก่อเหตุแล้ว ก็พากันขับ
อีแตนของผู้ตายเนี่ยใช้เป็นภาษณะในการหลบหนี
แต่รถก็ไปน้ำมันหมดก็เลยจอดทิ้งเอาไว้
คาดว่าคงเดินข้ามแดนกลับไปยังประเทศบ้านเกิดของตัวเองที่เมียนมาไปแล้ว
จากข้อมูลของตำรวจนะครับทราบว่าคนร้าย วันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ลวงในเช้าให้ออกมาจากบ้านพัก แล้วก็ลงมือฆ่าเป็นคนแรก
จากนั้นก็ไปฆ่า นางสาวเจี๊ยะเมียของเขาแล้วก็ลูกก่อนจะขับรถอีแตนหนีไป
โดยใช้เส้นทางบ้านปางสังกษีมุ่งหน้าข้ามเข้าเขตบ้านป่าคาเก่า
ไปทางบ้านแม่ละเมาน้อย ระหว่างทางน้ำมันหมดก็เลยจอดรถทิ้งเอาไว้
ซึ่งรถที่จอดเอาไว้เนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับ
คาดว่าทั้งหมดพากันเดินเท้าใช้เส้นทางแม่สอดอุ้มผางที่อำเภอพบพระ
ข้ามแดนไปยังเมียนมานะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะข้ามไปได้สำเร็จแล้วหรือยัง
อาจอยู่ในระหว่างการข้ามชายแดนไทยเมียนมา
พลโนตรีบัณฑิตตุงคเสรณีรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกบอกว่าตอนนี้ตำรวจ
ตั้งประเด็นสังหารเอาไว้สี่ประเด็นนะครับ ทั้งเรื่องปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว
ปัญหาเรื่องเงินค่าจ้างให้กับคนงานในไร่ของผู้ตาย หรืออาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจมืดผิดกฎหมาย
เนื่องจากตัวในเช้าเองเขาเคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วหนีหมายจับอยู่ด้วย
หรืออาจจะเป็นเรื่องการฆ่าชิงทรัพย์นะฮะตอนนี้ก็กำลังไล่ติดตามตัวกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่เป็นแรงงานชาวเมียนมาที่หนีไปอยู่
ค่ะ ทั้งห้าคนก็เป็นครอบครัวชาวมงค์นะ ใช่ค่ะ